คุณแตงโมแล้วกันนะครับเพราะว่าโอ้โหกระแสข่าวมันเยอะเลยหลายเรื่องฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณแม่ไปขนทรัพย์สินคุณแตงโมออกจากบ้านคุณแตงโม
กระโปรงกระเป๋าแบรนดเนมเอาออกไปหมดหรือเปล่า
ประเด็นเรื่องของคุณเบิร์ตแฟนแตงโมที่ต้องย้ายออกจากบ้านคุณแตงโมแล้วตอนนี้
แล้วก็ประเด็นเรื่องของการจะให้อภัยเพื่อนของคุณแตงโม
เอาอะไรก่อนดีเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
กรณีที่เขาว่าคุณแม่ไปเอาทรัพย์สินของลูกสาวออกมาหมดเลย
เป็นคำเปิดเผยจากคุณแพทย์นับประพานะฮะบอกว่า
เอ๊ะคุณแม่เนี่ยเอากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ย ออกไปจากบ้าน ค่ะ ค่ะ
โดยย่องเข้าไปเอาออกคุณผู้ชมฟังเสียงคุณแพทย์หน่อยนะฮะ

แพทอย่างนี้และแพทรู้ว่าถ้าวันหนึ่งแพทเป็นอย่างอย่างนั้น เจนจะไม่ ทิ้งให้แพทอยู่ในนั้นคนเดียว แพทกู โดด

จบเห็นพี่หนุ่มพูดว่าเหมือนตอนที่พ่อเสีย
มีเหมือนมีมีมีข่าวมาว่าแม่แอบเข้าบ้าน
เพื่อที่จะไปหยิบของอะไรแล้วมีการ
พี่แตงโมเปลี่ยนรหัสบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยเห็นพูดในโหนกระ

ก็มีวงในออกมาว่าเข้าไปแล้วด้วย

หยิบจริงปะ เรื่องจริงค่ะ อันนี้คือวงใน

แต่ตอนนี้มันออกมาเป็นวงกว้างแล้ว

กรณีที่คุณแพทย์คุยกับคุณเจน
เจนจินดาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะ

เพราะว่าเป็นข้อความที่คุยกัน

กรณีที่คุณแม่เข้าไปหยิบของหยิบทรัพย์สิน
โดยเฉพาะกระเป๋าแบรนดเนมออกจากบ้านของคุณแตงโมมาเนี่ย

คุณแม่ออกมาโต้เรื่องนี้แล้วก็ชี้แจงบอกว่า

เพราะว่าจริงแล้วคนอื่นที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
ก็จะเข้าบ้านคุณแตงโมได้เพราะว่าเป็นรหัสไง
เพื่อนสนิทก็รู้จักรู้รหัสกันหมดแล้วเพราะว่าตอนที่
คุณพ่อของคุณแตงโมเสียเพื่อนก็ต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าบ้านแตงโม

แม่ก็รู้และแม่ก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ
แม่ไม่ได้หยิบทรัพย์สินนอกจากโทรศัพท์กับกุญแจรถ

คุณแม่บอกแบบนี้เลยกุชชี่ค่ะ
แต่เป็นกุชชี่ของคุณแม่เอง
เป็นกระเป๋าของแม่เองไม่ใช่ของแตงโม
แตงโมเนี่ยเพิ่งเอาของแม่ไปยังไม่ทันได้หิ้วเลย
แม่ก็เลยอยากจะถามกับคุณแพทย์นะ
ว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนแหมเมาส์วงในแบบนั้นแต่มันออกมาเป็นวงกว้าง

แล้วก็ตอนนี้แม่ก็ยังอยู่ที่คอนโด
ไม่ได้เข้าไปอยู่ที่บ้านของคุณแตงโมแต่อย่างใด
ประเด็นหนึ่งแล้วที่ชี้แจงเมื่อวาน

เอาล่ะคุณแม่เองเนี่ยมีการพูดถึงหลายประเด็นที่ถูกพูดถึงที่เป็นกระแสอยู่นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ที่พูดกันเมื่อวานมากๆเลยคือเปอร์เซ็นต์การให้อภัยการชอบไม่ชอบของคุณแม่เนี่ย นะคะคุณ แม่ ครับ อะฮะ ค่ะ
นอกจากคุณเบิร์ตนอกจากคุณคุณปอที่คุณแม่บอกให้อภัยแล้วยังมีคนนึงที่คุณแม่ประทับใจเนี่ยคุณเบิร์ต
คุณเบิร์ตแฟนแฟนของแตงโมคุณแม่มีการพูดถึงคุณเบิร์ตด้วยนะคะ
เขาพูดถึงความสัมพันธ์ของแตงโมกับเบิร์ตนะคะแฟนนุ่มนอกวงการ
แม่เนี่ยบอกว่าเบิร์ตเนี่ยนะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่แตงโมเป็นอย่างมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหารที่มักจะชอบป้อนข้าวให้แตงโมทานเนี่ยอยู่บ่อยๆ
รวมถึงการจัดเก็บที่นอน เบิร์ตเนี่ย เคยให้สัญญากับคุณแม่ด้วยว่าจะรักแล้วก็ดูแลแตงโมเป็นนานๆ
นี่ภาพที่ทั้งสองคนเนี่ยนะคะนี่เห็นไหมชอบป้อนอาหารให้กันนะคะ
ตอนวันเกิดเหตุวันที่แตงโมเสียชีวิตเนี่ยเบิร์ตได้แยกตัวออกไปแต่ก็ได้ขอข้าวของเครื่องใช้แตงโมที่เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกัน
เช่น รูปแตงโมที่เขาชอบนะคะรูปภาพที่เขาชอบแล้วก็หมอนที่เขาเนี่ยนอนกับแตงโม
หมอนที่นอนหมอนข้างตุ๊กตาแล้วก็สิ่งที่เบิร์ตชอบเนี่ยนะคะแล้วก็เคยใช้ร่วมกันกับแตงโมเนี่ยตรงนี้เบิร์ตขอเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ดูต่างหน้า นะคะ
ในขณะที่อินสตาแกรมของคุณเบิร์ตเนี่ยเขามีการโพสต์ภาพของคุณแตงโมในทุกวันเนี่ยถ้าใคร ติดตามเนี่ยเป็นภาพที่แบบแล้วก็ข้อความที่แบบซึ้งใจมากๆใช่ฮะ
ระลึกถึงคุณแตงโมนะคะเป็นภาพเก่าๆที่เคยถ่ายด้วยกันกิจกรรมที่เคยทำร่วมกันแล้วก็ระบุข้อความว่าคิดถึง
คุณเบิร์ตเองเนี่ยมีก่อนหน้านี้มีการนำแมวของคุณแตงโมไปตัวหนึ่งนะคะ ชื่อเจ้าบวย เอาไปดูแลด้วยก่อนหน้านี้ ใช่ ฮะอืม ค่ะ